ดูเรื่องเกี่ยวกับเงินเยียวยากันหน่อยค่ะ
คราวนี้เป็นการไปกดเงินเยียวยา
แหมช่วงนี้นำเสนอข่าวแบบนี้บ่อย
คุณลุงคนหนึ่งแกอายุหกสิบสามปี
ก็ได้เงินเยียวยาจากรัฐโอนเข้าบัญชีเห็นไหม

คือโอนมาหมื่นนึงของเดือนเมษากับพฤษภา
แล้วสาวข้างห้องเนี่ยทำเป็นคนใจดี
มีน้ำใจลุงมาเดี๋ยวหนูช่วยลุงเอาบัตรเอทีเอ็มมาเดี๋ยวหนูไปกดตังค์ให้
กดมาแล้วแทนที่จะให้ลุงหมื่นนึงให้ลุงแค่สองพันค่ะ
อีกแปดพันตัวเองไปเลยเอาไปเลยพร้อมกับแฟนอยู่ไหนรู้ไหม
อยู่ในปาก อมเงินลุงไว้ตั้ง แปดพัน บาทนะ นี่ไงอมเอาไว้ใช่ค่ะ
สงสารลุงมากเลยนะฮะเหตุการณ์นี้นะฮะ แล้วเธอก็ไปเลย
หนีไปต่างจังหวัดเลยนะคะซึ่งทางหลานของคุณลุงเนี่ย
ก็พาลุงมาแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรพระประแดง
ลุงคนนี้คือลุงเล็กปิ่นปานอายุหกสิบสามปีนะคะไปพบกับสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรพระประแดงที่สมุทรปราการค่ะจะแจ้งความร้องทุกข์
เพราะว่าลุงก็เล่าย้อนให้ฟังนี่เขามีรูปด้วยนะ ครับ
ผู้หญิงข้างห้องเนี่ยคือคนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้
คือลุงก็เล่าย้อนให้ฟังบอกว่าคุณลุงอ่านหนังสือไม่ออกหรอก
แต่ให้หลานลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันให้
หลานก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วเดือนที่แล้วไม่ได้
ลุงก็เพิ่งได้ผ่านสิทธิ์มานะฮะแล้วก็หลานก็เช็คให้บอกว่า
ได้เงินแล้วลุง ไปตรวจเช็คยอดเงินหน่อยว่าเข้าหรือยัง ใช่
ค่ะทีนี้พอลุงเอาบุ๊กแบงค์เอาสมุดบัญชี
เช็คยอดเงินที่ตู้เอทีเอ็มเอาเงินเข้าเงินเข้ามาหมื่นนึง
แต่ตอนนั้นลุงเล็กด้วยความที่ลุงก็ไม่ค่อยรู้หนังสือด้วย
แต่มองตัวเลขแล้วอุ้ยทำไมเลขศูนย์มันเยอะจัง
ทำไม ตัวเลข มันหลายตัว ศูนย์มันเยอะจังไม่รู้ว่ากี่บาทหรอก
แต่ว่ารู้ว่าศูนย์มันเยอะแสดงว่ามีเงินเข้านะฮะ
ทีนี้ลุงก็เลยกลับมาที่ห้องพักทีนี้ผู้หญิงข้างห้อง
เรียกว่าน้ำค่ะคุณผู้ชมอายุเนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
น้ำเนี่ยเธออยู่กับสามีในห้องข้างๆลุงนี่แหละแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ
ลุงเล็กก็เลยมาให้น้ำเนี่ยช่วยดูสมุดบัญชีให้หน่อยน้ำเอ้ยดูให้ลุงหน่อย
ทำไมมันมีเลขหลายตัวตอนนั้นเนี่ยลุงก็ลุงก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเท่าไหร่ยังไง
ทีนี้พอน้ำดูปุ๊บน้ำก็บอกว่าอ๋อลุงเนี่ย
คุณลุงมีบัตร เอ ที เอ็ม ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไปกดตังค์มาให้ ครับ
ลุงก็บอกอะมีทีนี้ น้ำอาสาไปกดตังค์ให้ลุง
ลุงก็บอกรหัส เอ ที เอ็ม ไปเสร็จสับแต่ตอนที่น้ำเอาเงินมาให้ลุงเนี่ย
เอามาให้สองพันบาทครับแล้วหลังจากนั้นนะคุณผู้ชม
น้ำปิดห้องเงียบเลยไม่เห็นหน้าอีกเลยลุงก็เอ๊ะ
มันแปลกทำไมได้สองพันเองก็เลยโทรไปหาหลาน
แล้วเสร็จแล้วหลานก็มาหาลุงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลุงเล่าให้ฟังซิพอถามลุงลุงเล่าให้ฟังทั้งหมด
หลานก็เลยบอกว่าลุงโดนซะแล้ว โดนหลอกเรียบร้อยแล้ว ครับ
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะลุงใครไปกดตังค์ให้นะฮะ
ลุงก็บอกนี่ไงเนี่ยสองชายหญิงเนี่ยที่เป็นแฟนกันเนี่ย
เขากดเงินให้ก็เลยไปเคาะประตูที่ห้องปรากฏว่าอ้าว
ไม่มีคนอยู่แล้วจ้า เพราะว่าสองคนนี้บอกว่า ล็อกแล้วค่ะ
จะไปต่างจังหวัดสัก สองสาม วัน อืม ใช่ ทีนี้ลุงเล็กก็บอกอีกด้วยนะคะ
ว่าตัวลุงเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไปอยู่ที่นี่มานานเป็นสิบปีแล้ว
เมียคุณลุงเสียชีวิตไปประมาณสองปีที่แล้ว
ลุงก็เลยอยู่คนเดียวมาตลอดเลยหลานของลุงเนี่ย
ทำงานเป็นพนักงานส่งเอกสารขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเจอ
แล้วก็สงสารพอสงสารเสร็จแล้วก็เลยให้เงินลุงสามร้อยบาท
ลุงเก็บไว้ใช้จ่ายพอมาเจอโควิดสิบเก้าเนี่ย
หลานเขาก็มาช่วยไงทำเรื่องเงินเยียวยาเนี่ย
จนท้ายที่สุดลุงได้รับเงินเข้าบัญชีมาหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้คือตอนที่น้ำช่วยดูสมุดบัญชีเนี่ยนะ
น้ำไม่ได้บอกหรอกสรุปแล้วว่าเงินเนี่ยมันเท่าไหร่

แต่น้ำดันถามลุงว่ามีบัตร เอ ที เอ็ม ไหมแล้วน้ำอาสา
ลุงก็เลยบอกไปหมดเลยอะค่ะแล้วทีแรกนะ
ลุงบอกว่าเออเดี๋ยวลุงไปด้วยนะน้ำบอกไม่เป็นไรลุง
ลุงอยู่ห้องนี่แหละเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมา
เร็วกว่าเร็วกว่า นี่ลุงบอกว่ายายน้ำบอกแบบนี้ เออ
บอกว่าเดี๋ยวไปทำให้เร็วกว่าลุงลุงไม่ต้องไปหรอกนะ
ลุงก็เลยไม่ได้ไป แล้วทีนี้พอกลับมาก็พร้อมเงิน สองพัน บาท
แต่ตอนนี้ตัวน้ำกับแฟนนุ่มหายไปไหนก็ไม่รู้
พอไปตรวจสอบดูประตูห้องของน้ำเนี่ยล็อกกุญแจจากข้างนอกไว้นะคะ
ทีนี้พอลุงโทรบอกหลานให้หลานมาตรวจสอบหลานมาเปิดสมุดบัญชีดูนะ
ปรากฏว่า วันที่สี่พฤษภาคมค่ะคุณผู้ชม
มีการกดเงินออกจากบัญชีสามรอบเวลาไล่กันเลย
รอบแรกเนี่ยกดออกมาพันหนึ่งรอบสองกดมาแปดพัน
และรอบสามเนี่ยกดมาอีก หนึ่งพัน บาท รวมทั้งหมดกดมาหมื่นนึง
แล้วก็กดจากตู้ เอ ที เอ็ม เดียวกันด้วยแต่ลุงได้เงินจริงๆเนี่ยสองพัน
ดังนั้นตอนนี้ลุงบอกว่าลุงเดือดร้อนแล้วก็ลำบากมาก
ถ้าน้ำกับแฟนนุ่มดูข่าวอยู่ให้เอาตังค์มาคืนลุงด้วยนะคะ
นะครับก็มีคนถามนะเอ๊ะวันที่สี่พฤษภาคมที่ลุงอะ
อัพสมุดบัญชีไปเช็คยอดดูหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เองหน้าธนาคารเอง
ทำไมลุงไม่ขึ้นไปเบิกตังค์เองล่ะนะครับคุณลุงบอกว่า
ก็วันที่สี่มันวันหยุดนะ ธนาคารเขาหยุดนะ
สี่พฤษภาคมวันหยุดถูกต้องไหมล่ะ นะครับ ค่ะวัน วันชาติ
ใช่นะฮะก็เลยเนี่ยมาไหว้วานให้คนเนี่ย
กดตังค์ให้และยายน้ำเนี่ยก็เพิ่งจะมาอยู่ข้างบ้านได้สี่วันเอง
เพิ่งมาเช่าห้องนี้เองแต่ก็ทำกับลุงซะแล้ว
ลุงอุตส่าห์ไว้ใจนะครับก็ต้องแจ้งตำรวจให้ตำรวจเนี่ย
ตามจนเจอเอาเงินมาคืนลุงให้ได้นะฮะอย่าซ้ำเติมกันแบบนี้นะครับ